จากกรณีที่มีเพจชื่อดังนะคะแล้วก็สื่อออนไลน์ได้มีการเผยแพร่เรื่องราวว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบสี่ปี
ถูกทำร้ายร่างกายเพื่อให้รับสารภาพว่าขโมยเงินคนในหมู่บ้านแล้วก็คนที่ทำร้ายร่างกายเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
แล้วก็ลักษณะของการถูกทำร้ายเนี่ยถูกนวงเหนียวกักค้างล่ามโซ่พาเด็กไปตบตีเพื่อให้รับสารภาพ
แต่ว่าเรื่องนี้เราตามให้ต่อก็มีอีกมุมหนึ่งที่ทางตำรวจให้ข้อมูลมาคือเป็นลักษณะที่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไปขโมยเงินของคนในหมู่บ้านจริง
แล้วก็ให้เด็กคนนี้บอกว่าเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนแต่เด็กก็บอกว่าจำไม่ได้ไม่ยอมคืนเงิน
ญาติของเจ้าของเงินก็เลยโมโหก็เลยตีเด็กไปแต่เขายืนยันว่าไม่ได้ตีแรงไม่ได้ทำร้ายร่างกายแรงแล้วคนที่ตีเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านด้วย
อันนี้เป็นข้อมูลอีกมุมหนึ่ง นะคะมาดูเรื่องราวนี้นะคะเมื่อวานนี้ค่ะเพจดังได้โพสต์ภาพผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะมีข้อความในทำนองที่ว่าผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดปัตตานีทุบตีทำร้ายร่างกายเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีจนต้องเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากมีคนแจ้งผู้ใหญ่บ้านว่าเด็กครับ ขโมยเงินญาติของผู้ใหญ่บ้านซึ่งเด็กปฏิเส
ว่าไม่ได้เอาไป มีการกักขังหน่วงเหนียวล่ามโซ่พาเด็กไปตบตีเพื่อให้เด็กรับสารภาพ แม่และครอบครัวของเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้งความครอบครัวกลัวว่าเรื่องนี้จะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยส่งเรื่องนี้ให้กับทางเพจคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะหลายฝ่ายก็มองว่าเอ๊ะผู้นำชุมชนใช้อำนาจเกินกว่าเหตุหรือเปล่าบางคนก็บอกว่ายังไม่เชื่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ที่รุนแรงแล้วก็บอกว่าตำรวจไม่รับแจ้งความตำรวจเขายืนยันว่าไม่จริงค่ะ พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีรับแจ้งความตั้งแต่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ เบื้องต้นเนี่ยข้อมูลก็คือมีคนในหมู่บ้านเงินหายหมื่นกว่าบาท ก็สงสัยเด็กผู้หญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้ว่าเป็นคนเอาเงินไป คนในหมู่บ้านก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้เรียกเด็กมาถามตอนแรก
เด็กก็รับสารภาพว่าขโมยเงินไปจริงก็พาไปชี้จุดที่เอาเงินไปซ่อนห้าถึงหกจุดแต่ก็ไม่เจอเงินสักทีเด็กอ้างว่าจำไม่ได้ว่าเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนญาติเจ้าของเงินก็เลยไม่พอใจเขาบอกว่าเขาใช้มือกับใช้สายยางฉีดน้ำตีเด็กค่ะบอกว่าใช้แค่มือกับสายยางฉีดน้ำตีเด็กจนมีรอยเขียวช้ำตาม

แต่คุณหมอบอกว่าบาดแผลโดยรวมเนี่ยมีทั้งรอยช้ำจากการถูกตีและมีแผลจากการล้มรถจักรยานยนต์ด้วยซึ่งเด็กก็ยืนยันว่ารถจักรยานยนต์ล้มจริงๆอะค่ะ เด็กเขาบอกแบบนี้ สองอย่างรวมกันแผลก็เลยเยอะแต่ แผลถูกตีก็ไม่น้อย นะคะสอ๋อ สองอย่าง ครับ อืม่วนคนที่ทำร้ายเด็กเขาก็ยอมรับว่าทำร้ายเด็กจริงๆแต่ไม่ได้รุนแรงเหมือนที่มีการ
เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างดีค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจพูทรทุ่งยางแดงก็บอกว่าทางผู้ใหญ่บ้านเขาแจ้งความเอาผิดกับเพจนี้นะคะตามพรบคอมพิวเตอร์เพราะว่ามีการลงภาพลงข้อความที่เกินจริงส่วนข้อสงสัยที่ว่ามีการล่ามโซ่เด็กจริงหรือเปล่าทางผู้กำกับสทุ่งยางแดงบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่าง
การตรวจสอบ เบื้องต้นรู้ว่าไม่มีการล่ามโซ่ตามที่เพจได้มีการกล่าวอ้างนะคะ ก็ เป็นข้อมูลจากอีกมุมหนึ่งของคนในพื้นที่ อืม ค่ะ ครับอ่า เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเราตามให้นะครับ